ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย
หญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกโอ้โหเธอทั้งช้ำรัก
ทั้งเสียเงินเสียทองแล้ว ไม่รู้คดีจะเป็นยังไงต่อ ค่ะ
อยู่ที่บุรีรำนะฮะแล้วสงสัยว่าสามีเนี่ย
จะแอบไปมีกิ๊กหรือเปล่า
เธอก็เลยตามไปแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในรถ
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็โวยวายโวยวายใส่เธอ ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยวันหนึ่งมีหมายสารมาที่บ้าน
บอกเรียกค่าเสียหายสามแสนบาท

ไปชนะ

กูจะพาชาวบ้านไปแจ้งความ เมียผู้ใหญ่บ้านมึงไม่ ไม่รู้จัก
รู้กาลเทศะอะไรเลย กูต้องมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้นี่
นี่เอากระดาษฟาดหน้าเลยฟาดกล้องเลย
คือแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้หญิงในคลิปด้วยนะฮะ
เพราะเธอยืนยันว่าเธอไปธนาคารมานะ
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยแบบที่
นี่ฮะสุดท้าย คนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ไปฟ้องนะฮะหมายสารมาที่บ้านผู้หญิงที่เป็นภรรยาของเจ้าของรถ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วนะครับ
นี่นะฮะ คนถ่ายคลิปนะครับ
ชื่อคุณพิชยาอายุสามสิบเก้าปีนะเธออยู่บุรีรำนะ
เธอเอาคลิปนี้แล้วก็เรื่องราวของเธอ
มาร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
เธอบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้าน
ที่ฟ้องเรียกเงินสามแสนบาทจากเธอฐานหมินประมาท

พยายามจับผิดสามี ว่าสามีเนี่ยแอบนอกใจ
ไปมีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าไปมีกิ๊กหรือเปล่า
เธอก็ตามมามาเห็นคาตา ว่ามีผู้หญิงอยู่ในรถ
เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ก็เนี่ยฮะ ผู้หญิงที่อยู่ในรถก็ ต่อว่าด่าทอ
แล้วก็บอกว่าไปธนาคารมา
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยแบบที่เธอคิดเลย
แต่เธออ้างว่าฝั่งนั้นพูดแก้ตัว
เธอยังไม่ได้ถามอะไรสักคำนึงเหมือนกับคนร้อนตัวหรือเปล่า
แล้วก็ยังมาฟาดมาทำร้ายเธออีก
ขณะเดียวกันสามีเองเนี่ยเธอบอกน่าเจ็บใจที่สุด
อันนี้เธออ้างนะเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อ้างว่าขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาอย่างนี้
บอกว่าสามีเนี่ยมาพูดเยาะเย้ยใส่เธออีกบอกเดี๋ยวก็รู้

ก่อนหน้านี้ระแคะระคายว่าสามีเนี่ยจะไปมีผู้หญิงคนอื่นนะ
พบว่ารถไปจอดที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งเป็นประจำ
เธอก็เลย ตอนนั้นมันยังไม่มีหลักฐานยังตามไปไม่เจอ
เธอก็เลยบอกสามีว่าอย่าคิดนะว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไรที่ไหนยังไง
สุดท้ายแล้ววันนั้นเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจตามไปแล้วก็ไปเจอ
เรื่องก็คิดว่าจบลงแค่นี้ใช่ไหมเธอ
วันนั้นเขาบอกเขาไปธนาคารกันอะไรกันเธอก็ไม่เป็นไร
เธอก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมากกว่านี้
เหตุการณ์เนี้ยอยู่ดีๆวันดีคืนดีพิชยาบอกว่ามีหมายสารจังหวัดบุรีรัมย์
ส่งมาที่บ้านนะฮะ โดยหญิงสาวคู่กรณี ฟ้องเธอฐานหมิ่นประมาท
เรียกค่าเสียหายสามแสนบาทเธอบอกเธอตกใจมาก
เพราะความจริงก่อนหน้านี้คลิปเนี่ยเธอไม่เคยเอาไปโพสต์อะไรที่ไหนเลย
เพราะรู้ดีว่ามันผิดพรบคอมตอนนี้เธอเป็นทุกข์มาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอต้องลาออกจากการเป็นครูนะหลังจากที่มีลูก
เพื่อมาเลี้ยงลูกวัยขวบเศษ แล้วตอนนี้มาถูกฟ้องเรียกเงินสามแสน
ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาหมื่นห้านะหมื่นนึงเนี่ยเธอบอกว่าเอามาจ่ายค่าทนายความ
อันนี้เธออ้างนะเธอบอกจ่ายค่าทนายความจากทางสภาธนายความที่บุรีรำนะ
เป็นค่าใช้จ่ายทางคดีหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็เอาไว้เป็นค่าเดินทางอีกห้าพันบาท
เพราะต้องไปสารนะซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคดีความสุดท้ายแล้ว

หนูก็เลยลางานแล้วเข้าไปดูก็เห็น
หนูก็เลยไปปรึกษาทนายทนายก็บอกว่า
มันเป็นลักษณะนี้ก็คงจะเสียหมื่นห้า
หนูก็ว่าพี่หนูน่ะต้องไปกู้เงินรายวันเขานะคะ

ส่วนอีกห้าพันเนี่ยหนูต้องมาเก็บไว้
เพื่อแบบลูกไม่มีนมเพราะว่าหนูไม่มีงานทำ
หนูตกงานพูดตรงๆว่าหนูตกงาน
แล้วแล้วทีเนี้ย แล้วสามีหนูก็ไม่ได้ทำงานอีก
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้ที่ไปกินนี่คือความทุกข์ เธอก็
ยืนยันว่าเธอไม่เคยเอาเรื่องในคลิป
หรือว่าเรื่องของผู้หญิงคนนั้นไปเปิดเผยที่ไหนก่อนหน้านี้จริง

ก็เลยต้องเอามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
นี่ฮะ แล้วเธอก็อ้างว่าเธอเหมือนกับ ถูกกลั่นแกล้ง
เหมือนที่สามีเนี่ยพูดเยาะเย้ยเอาไว้ว่าเดี๋ยวก็รู้
ก็เลยอยากขอความเป็นธรรมอยากให้คนมาช่วยเหลือหน่อย
แล้วเธอก็บอกว่าเธอมีอีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
มายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วมาตะโกนต่อว่าด่าทอมาไล่เธอออกจากบ้าน
แล้วก็

อยากจะฟังทั้งสองฝั่งนะต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ
เจอสามีของเธอนะครับ ซึ่งนี่คุณพี่ผู้ชายท่านนี้บอกว่า
ผู้หญิงคู่กรณีของภรรยาเขาเนี่ย ช่วย ให้เขาเนี่ยได้เป็น ผู้ใหญ่ บ้าน ก็ช่วงเย็นแล้วก็งานยังไม่เสร็จ
เลยทำให้สนิทกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันจริงแต่ไปกันหลายคน
ไม่เคยมีอะไรเกินเลยฝั่งภรรยานั่นแหละระแวงไปเอง
แล้วก็ไปสร้างเรื่องหาเรื่องเอง
เจ้าของบ้าน คืองานทางทางอำเภอ เขาก็ระแวงว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้
แม้แต่เรื่องหลายๆเรื่อง หลายๆเรื่อง ก็ให้เขาช่วย
อย่าก่อเรื่องอย่าสร้างเรื่อง
คือทางฝั่งชาวบ้านเองเขาก็มองเป็นสองมุม
อะนะ บางมุมเขาบอกเขาก็เห็นใจฝั่ง เจ้าของคลิป
อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะมันทำเกินไปหรือเปล่า
เขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันจริงก็ได้
นี่ฮะ ขณะเดียวกันนะครับเราก็อยากฟังทางคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้นะฮะ
พยายามติดต่อสอบถามข้อมูลขอสัมภาษณ์
แต่คุณพี่เขาบอกว่าเรื่องไปถึงชั้นศาลแล้ว
ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แล้วกัน
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น